คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ไปดูเรื่องของมูลวัว

ผมก็ไม่รู้ว่าใครวางข่าวมาแบบนี้ให้ไปดูเรื่องของกินต่อนะครับ

เราหารายได้แล้วเรามีเงินแล้ว
เราอยากกินอะไรเราก็นำเงินไปซื้อ

เอาเงินที่ขายขี้วัวไปซื้อของกิน
ไปดูอาชีพสุจริตก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นอันชัน
ที่จังหวัดนครสวรรค์จ้า
นี่ดูหน้าตาเป็นไงเปลี่ยนอารมณ์เลยนะยาก
ขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว เมื่อกี้ดูมูลวัวอยู่นะ ตอนนี้หิวเลย
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวหนองปริงนะครับ
อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ร้านนี้เขามีทีเด็ดอยู่ที่เส้นก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอันชัน
เรียกได้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อของเมืองปากน้ำโพเลยทีเดียวนะครับ
ร้านนี้เขามีเส้นอันชันให้เลือกในสองเส้น
ก็คือเป็นเส้นหมี่ดอกอัญชันและเส้นเล็กดอกอัญชัน

นี่แหละครับเส้นเขามีความพิเศษตรงที่ความเหนียวหนึบของเส้น
โอ้โหมันจะเหนียวหนึบแบบพอดีไม่ใช่เหนียวจนเคี้ยวไม่ขาด
เหนียวแบบพอดีพอดีพอเอาไปลวกกับน้ำร้อนแล้วนะครับ

กลิ่นหอมของดอกอัญชัน
พอไปบวกกับรสชาติของน้ำก๋วยเตี๋ยวสูตรลับเฉพาะของทางร้านเนี่ย
ก็ทำให้ก๋วยเตี๋ยวดอกอัญชันแต่ละชาม
โอ้โหวางลงมาแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติม

เพราะว่ามันเหนียวนุ่มหอมจากเส้นอยู่แล้วด้วย
แล้วทีเด็ดอย่างอื่นก็มีนะ
อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น

เขาบอกว่าสิ่งที่เอามาตุ๋นนั้นตุ๋นตั้งแต่เช้ามืด

เปื่อยปั๊บพอดีเลยทีเดียวแหละครับคุณผู้ชมครับ
ละลายในปากยังก็ช็อกโกแลต
เอาจริงแต่หมูตุ๋นมันต้องมีความแบบว่าเปื่อยนิดนึง

ไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อย คุณมยุรีรัตนศรีทองเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่า ดีค่ะ
ทุกวันนี้นะครับประชาชนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น
ตนเองเลยอยากทำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเมนูสุขภาพออกมา
แล้วก็เห็นว่าดอกอัญชันนั้นมีประโยชน์เยอะ
ก็เลยคิดค้นสูตรก๋วยเตี๋ยวเส้นอันชันแบบนี้ขึ้นมา
ไปลองฟังเสียงยืนยันจากเจ้าของร้านแล้วครับว่าอร่อยเด็ดขนาดไหน ก็ที่ว่าทำเส้นอัญชันนี่ก็คิดว่าช่วงนี้คนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มันมีประโยชน์ ประโยชน์มันเยอะ กินแล้วแบบ แล้วก็เหมือนได้เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านด้วย แล้วทำมา
ทำมานานหรือยังก็ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ โอ้เป็นไงล่ะทำมาเป็นปีแล้วนะสำหรับเส้นแบบนี้แล้วที่
สำคัญนะวันหนึ่งรู้ไหมว่าใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวดอกอัญชันเนี่ยเท่าไหร่

เขาใช้มากกว่าวันละสิบกิโลกรัม
โอ้เยอะเหมือนกันนะแล้วขายเป็นยังไงแพงป่ะคะเนี่ย
โอ้ยไม่แพงไม่แพงชามหนึ่งก็ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
ปกตินะ ปกติทั่วไปคุณผู้ชมครับใครอยากไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยว
เพื่อสุขภาพแบบนี้ไปกันได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหนองปริง
อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ปากน้ำโพนั่นโก้จริง

อันนี้ปากน้ำโพปากน้ำโพก็โก้เหมือนกัน
โกโก้ทุกที่เลยของกินก็ดีอร่อยนะคะ
อันชันนี้เป็นสมุนไพรมีประโยชน์ด้วย

เอามาทาผมให้ผมดกให้คิ้วสวย
มีประโยชน์แล้วท้ายที่สุดเราก็มาเป็นเครื่องดื่มแบบ
เป็นของส่วนประกอบในเมนูเส้นแบบนี้ก็ได้ด้วย